คุณผู้ชมฮะมาดูการจับกลุ่มพนันออนไลน์กันบ้าง
เป็นไพ่แปดเก้าเนี่ยนะครับ

ตำรวจภูทรภาคหนึ่งชุดปราบปรามอาธิกรรม
เทคโนโลยีสารสนเทศพร้อมผู้เกี่ยวข้องกว่า ยี่สิบ นายเนี่ย

ขณะที่กำลังแพร่ภาพสดหรือไลฟ์
การเล่นพนันออนไลน์ให้กับกลุ่มลูกค้านะครับ

ของอาคารพาณิชย์ริมถนนโพทองอ่างทอง

ก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาชายหญิงรวมสี่คน
พร้อมยึดของกลางได้จำนวนมากนะครับ
ตำรวจเปิดเผยแบบนี้บอกว่าในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า
มีการแอบเปิดบ่อนเล่นพนันออนไลน์รูปแบบต่างในหลายพื้นที่
โดยจะมีการตั้งกลุ่มและเชิญชวนคนรู้จักเข้ามาร่วมเล่นพนันด้วยนะฮะ
แล้วคุณดูสิเขาตั้งโต๊ะแบบนี้

แล้วก็ตั้งกล้องไว้เสมือนว่าคนที่รับชมเป็นผู้เล่น

แจกไพ่ก็จะคว่ำไพ่บอกอ่านี่มือที่๑ใบที่๑
มือที่สองมือที่สามมือที่สี่
ใบที่สองอันนี้ลุ้นกันนะคะอย่างนี้คุณ
ก็คือแบบเนี่ยคือเอาง่ายคุณ

เวลาคนที่ดูอยู่ผ่านจอจะมองเห็นแล้วก็แบบรู้สึกว่าใกล้ชิดไง

ปรากฏไม่รอดฮะตำรวจต้องจับสิครับ
การบุกจับครั้งนี้นะฮะตำรวจยึดของกลางได้จำนวนมากนะครับ
รวมถึงบัญชีรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับการแทงพนัน
แล้วก็พบว่าในช่วงสองสามวันนี้มียอดเงินที่
ได้จากการเล่นพนันหลักแสนบาท
และยังพบว่ามีการเปิดเล่นพนันทุกวันด้วยนะคุณ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันถึงสามทุ่ม

ลูกค้ามือเดียวรับไหมรับ

บ่อนพนันออนไลน์นี้เปิดมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ท้ายที่สุดถูกบุกจับถูกทลายแล้วเรียบร้อยนะฮะ

ในการที่จะหลบเลี่ยงตำรวจแต่ก็ไม่พ้นอยู่ดีนะครับ